เคยไหมคะคุณผู้ชมซื้อรถมือสองแถมเจ้าของเต็นต์รถ

เจ้าของอยากจะยัดยึดตัวเองให้คนซื้อไปด้วย
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปซื้อรถยนต์มือสองที่เต็นต์รถนะคะ
ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการทำสัญญากัน
ซื้อเสร็จเออเจ้าของเต็นต์ไม่จบ
พยายามโทรมาคุยโทรมาหาชวนไปกินเหล้าชวนไปกินข้าว
บอกคิดถึงจังเลยเธอบอกเฮ้ยมันแปลกเธอเลยบล็อกไป
เท่านั้นแหละตามมายิงค่ะโอ้โห งงไหมอะ
นี่ค่ะผู้เสียหายเธออายุสามสิบสามปีนะคะ
เธอแบบตอนที่เล่าให้ตำรวจฟังนี่มือไม้สั่นไปหมดเลยนะ
เพราะว่ากระสุนที่มันยิงทะลุประตูห้องเข้ามา
เธอบอกว่าถ้าเธอนั่งเธอตายแล้วนะ
ดูสิคุณดูกระสุนสิ มันเข้าตรงนี้เลยอะ
กล้องวงจรปิดหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
โมงครึ่งค่ะวันนี้เลยช่วงเช้า
จะเห็นกระบะคนก่อเหตุขับออกมาจากรีสอร์ท
ซึ่งเป็นที่พักของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
กระบะคันนี้ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ทีเดียว
ขับออกมาแบบนี้น่าจะตามง่ายอยู่นะ

คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุเห็นเหมือนจะมากันสามคน
พอก่อเหตุเสร็จก็ขับกระบะคันนี้ดำแดงคันนี้ค่ะ

ออกไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองถอยย้อนกลับมาอีกนะ
กลับมาเก็บปลอกกระสุนปืนค่ะแล้วก็ขับออกไปอีกรอบหนึ่ง
ขับออกไปทางบ้านหนองโพนสูงมุ่งหน้าถนนธีนานนท์

เมื่อสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเธอไปซื้อรถเก๋งมือสอง
ที่เต็นต์เต็นต์หนึ่งด้วยเงินสดจ่ายเงินสดเลยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน
บาทแล้วก็ไม่ได้ทำสัญญาซื้อขาย
พอได้รถเก๋งมาปุ๊บเอ๊ะเจ้าของเต็นต์เนี่ย
โทรหาเธอตลอดเลยชวนไปกินข้าวมั่งล่ะ
ชวนไปกินเหล้าบ้างล่ะ บอกคิดถึงจังเลย

คุณจะมาโทรจีบโทรก็รกติกอะไรแบบนี้ได้ยังไงอะ

เย็นเมื่อวานนี้ออกไปกินข้าวแล้วกลับมานอนพักที่รีสอร์ท
ตีสี่มีคนมาเคาะประตูเคาะอย่างนี้เลย
เธอก็งงตีสี่ใครมาเคาะห้องเธอบอกใครคะ
ปลายทางตอบบล็อกไลน์ใครล่ะ
เธอก็เลยบอกไม่ได้บล็อกทำลายใหม่เฉย

เธอก็ถามอีกใครเนี่ยใคร

เธอก็ตกใจบอกเป็นอะไรอะหนูงงมีอะไรคะ

ไม่มีมารยาทโอ้เท่านั้นแหละค่ะ
มารยาทลั่นเข้ามาในห้องสองนัดเลยค่ะปั้ง
ปั้งนี่ทะลุประตูห้องเลยคุณเห็นไหม

ถ้าเธอลุกขึ้นนั่งเข้าหัวเธอเลยนะ
ดีที่เธอนอนอยู่มันเลยเฉียดตัวเธอ

ยินเสียงคนที่หนูรู้จักอะ

หนูเลยพูดแค่นี้พอหนูพูดคำนี้แหละพี่ยิงปั้งเลย
แล้วเขาก็นั่งหรือนอน หนูหนูนอนอยู่

เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเก็บหัวกระสุนไปตรวจพิสูจน์เลยนะคะ
อาวุธปืนนี้เคยถูกนำไปใช้ก่อเหตุคดีอื่นไหม
จะต้องตามติดตามจับตัวคนที่เกาะเหตุมาให้ได้
อย่างที่บอกกระบะเขาค่อนข้างจะโดดเด่นโลดแล่นอยู่นะ
แดงดำแบบนี้น่าจะหาง่ายอยู่นะคะ
แต่ว่าตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยเธอบอกว่า

ก็เลยอยากให้ตำรวจคุ้มกันเนี่ยพาไปส่งที่บ้านหน่อยนะคะ
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะมากเลยอะ
บอกว่าปกติเวลาซื้อรถนี่ชอบของแถมนะ
เป็นของแต่งรถบ้างล่ะหรือว่า เออหรืออาจจะเป็นส่วนลด ร่มอะไรต่าง
แต่แถมแบบนี้ไม่เอานะมาเป็นลูกปืน
ไม่มีใครอยากได้แน่นอนครับแบบนี้นะฮะแต่ถ้า
หากว่าทำผิดจริงก็ต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ

ถ้าเจ้าของเต็นต์บอกไม่ใช่เขาไม่ใช่ทำเนี่ย

เขาบอกว่าสงสัยว่า จะคนนี้หรือเปล่าเออ

ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะครับ